คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

ว่านิวนิวเขามีการโพสต์ข้อความออกมา
บอกว่าหนูถูกคนที่รักหนูที่สุด
ที่หนูรักเขาที่สุดเนี่ยทำร้าย นะฮะ อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนก็บอกเลยว่าเป็นเติ้ล
หลังจากนั้นก็มีการโทรไปพูดคุยกันกับทางนิวนิว
นิวก็เลยบอกว่าหนูถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็โชว์ภาพมาก็คือถูกถูกเตะปาก
กระทั่งปากข้างในมันฉีกมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้เรื่อง

นิวนิวก็บอกว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่
เติ้ลเนี่ยเขาไปหึงหวงตัวของทนายภัยศาล
ซึ่งทนายภัยศาลเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของนิว
เรียกพ่อที่เรียกพ่อคนไหนก็ผัวคนนั้นแหละ นึกออกไหม อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผมอะวันนี้ ก็เชิญนิวนิวเนี่ย
มาออกรายการ ตอนแรกเขาไม่ได้มาผมนะเขาจะไปที่อื่น
แต่ว่าเขาโทรมาตอนเช้า ว่าเออเขามาได้แล้วผมก็โอเคงั้นก็มา
ผมก็เลยบอกให้มาเลยบอกมาทั้งนั้นมา พอมาเสร็จปรากฏว่า
เติ้ลธนพลเนี่ย ก็ติดต่อผมมาโทรไปหาเติ้ลแต่เมื่อวานนี้ เอ ค่ะ
ผมโทรไปหาเติ้ลแต่เมื่อวานแต่เติ้ลไม่รับโทรศัพท์
แล้วพอมาวันนี้ ปรากฏว่านิวนิวเนี่ยเขาจะมา แล้วเติ้ลเนี่ยอืม
เขาน่าจะรู้เขาก็ส่งข้อความว่าเขาอะ ขอมา จะมาด้วย จะมาด้วย
คือจะมาเคลียร์เอง ผมก็อะโอเคคือต้นจะมาเคลียร์ก็ดี
ก็ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดจะมาขอโทษมาอะไร
พี่ก็ถามจะมาขอโทษใช่ไหมจะอะไรใช่เขาจะมาขอโทษเขาจะมาเคลียร์
อันนี้ฟังไว้นะฟังไว้นะคือเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นแบบนี้
จะได้ไปพูดกันถูกนะอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทั้งคู่
ผมก็จับแยกกันเพราะผมไม่รู้เขาจะตีกันหรืออะไรหรือเปล่าอืม
จับคนหนึ่งอยู่ชั้นเก้าอีกคนหนึ่งอยู่ชั้นสิบเอ็ดของช่องสาม
เสร็จพอเข้ารายการเนี่ย ผมอะก็ถามเติ้ลว่าเติ้ลเติ้ลจะเข้าเบรกสอง
หรือจะเข้าเบรกหนึ่งเลยอืมอยากให้นิวเขาพูดไปก่อนไหม
แล้วเราค่อยเข้ามาพูดเขาบอกไม่เขาขอเข้ามาเลย
เขาต้องการฟังแล้วเขาต้องการขอโทษเลยเขาจะยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร
ยังไงบ้าง พี่ก็ให้เขาเข้ามา อะพอเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บเข้า
รายการผมก็มีความรู้สึกว่าคุณเติ้ลเขาดูเหมือนแบบ
ลอยลอยนิดนึง ผมดูเขาลอยลอยนิดนึงผมไม่รู้เขานอนน้อยหรือ
อะไรผมก็ไม่รู้ก็ลอยลอยนิวก็เล่าให้ฟังว่าเขาโดนอะไร
ยังไงบ้างเป็นยังไงยังไงเติ้ลเขาขอโทษ เขาขอโทษ อืม
เขาก็แบบเออเขาผิดเองเพราะภาพเขาตัดไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
เขารู้สึกว่าเหมือนกับเหมือนกับมีอะไรมาเครื่องใส่เขาแล้วเขาก็แบบ
ปุ๊บไปรู้รู้สึกตัวอีกทีคือแบบอ้าวนิวนิวหายไปไหนแล้วถึงได้ไป
เห็นข่าวว่าเอ้า นิวนิวไปพูดว่าเขากระทืบว่าเขาเตะปาก หลังจากนั้นก็เลย
แบบ ติดต่อนิวนิวไม่ได้แล้วพยายามโทรหาพยายามโทร พอนักข่าวไป
ถามเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนิวนิวเขาก็เลยยิ่งโกรธ
เขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยหมด พอเสร็จปุ๊บผมก็ถาม
ถามเข้าไป มีอยู่คำถามหนึ่งผมก็ถามว่าเติ้ล พี่ถามเติ้ลหน่อยเถอะ
คือคือพี่สังเกตเห็นว่าเขาแบบพูดแล้วเขาลอยไง
พี่ก็ถามว่าเติ้ลเติ้ลไม่สบายหรือเปล่าเขาบอกครับผมไม่สบาย
บอกเติ้ลเป็นอะไรเติ้ลเปิ้ลเปิ้ลเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาก็แบบมีเป็นซึมเศร้าอืมพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ย
เขาตอบเป็นซึมเศร้าในรายการนะพี่ก็เลยแบบหันไปบอกทนาย
อะไรนะ ทนายภัยศาลกับตัวของนิวนิวอะ
พี่ก็บอกว่า คือพี่ก็รู้เลยว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ควรแล้วล่ะ
ที่จะมีการแบบว่าพูดจาอะไรที่มันแบบดุดันหรืออะไรกันอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าขอให้แบบเหมือนกับระวังคำพูดหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เราคุยกับคนที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นโรคซึมเศร้าเอ่อ

ไม่ต้องแบบรุนแรงจะไปโกรธจะไปมันต้องค่อยคุยกันแล้ว
เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้เพราะในเมื่อเติ้ลเขาบอกมาแบบนั้น

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันท
แกคิดว่าต้นโกแกว่าเป็นว่าเป็นเหมือนแบบ

เพราะตอนที่คุยกับแกก็ดูคุยปกติ

เหมือนลูกเขาจริงจริงอะเพราะเขาดูแลกันมาอย่างเงี้ยต้นก็
จำอะก่อนออกมาเนี่ยคุณได้กินยาไหม อืม
เขาบอกเขาไม่ได้กินยา พี่ก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่ได้กินยาเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวไงพี่อาจจะขออนุญาตแบบ
ดูแลให้นะเดี๋ยวพี่พาไปหาคุณหมอก็ได้จะ พี่ก็พยายามแบบ
ทำทุกอย่างอะนะคือเพื่อให้รายการมันซอฟต์ อืม
คือตอนนั้นพอเรารู้ว่าเขาเป็นผู้ป่วยแล้วเราก็ต้องให้เขาซอฟต์แล้ว
เพราะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือไม่จริงอันนี้ตอบไม่ได้
เพราะใครก็บอกได้ผมเป็นโรคซึมเศร้าครับผมเป็นโรคตอบไม่ได้
อันนี้พูดจริงแต่ด้วยอาการที่พี่มองพี่ไม่ไว้ใจ
พี่ก็ต้องทำรายการให้มันซอฟต์ ถูกไหมฮะสุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาดอกไม้มาอืม
พี่ก็เห็นคนถือดอกไม้ขึ้นมาพี่ก็คุณจะเอาอะไรมาเหรอ
เขาบอกเขาเอาดอกไม้มาแล้วเขาก็มาขอโทษนิวนิวเขาก็กอดกันในรายการ
เขาก็ไปขอโทษอย่างเงี้พี่ใจพี่ยังอยากบอกว่า
อยากจะบอกเติ้ลบอกว่าเติ้ลขอเขาแต่งงานไปเลย จะได้จบจบอะไรอย่างเงี้ย อืม
เสร็จ เรื่องราวจบลงแค่ตรงนี้ส่วนตัวของนิวนิวเขาก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะคือเขาอยากให้เติ้ลเองเนี่ย
ไปรักษาตัวก่อนเออไปดูแลตัวเองก่อนถ้าต้องรักตัวเองก่อนนะ
ถ้าไม่รักตัวเองจะรักเขาได้ยังไงจะรักคนอื่นได้ยังไง
นี่คือประเด็นแรกนะฮะ เรื่องจบในรายการเท่านี้ปั้ง เสร็จปุ๊บ
มีทีมงานส่งมาพี่ภัยศาลถูกด่าแล้วพี่ภัยศาลถูกด่าแล้ว
เพราะว่าไปเล่นเรื่องของคนเป็นโรคซึมเศร้า
ทำไมถึงไปดุโรคซึมเศร้านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นจนกระทั่งทนายภัยศาลเนี่ย
เขาก็เลยแถลงข่าวร่วมกันสามคนอืมเขาก็บอกว่าเขาขอโทษแล้วกัน
ที่เขาใช้ไม่ใช่ขอโทษแล้วกันเขาขอโทษที่เหมือนแบบใช้
ใช้คำพูดที่มันดุดันเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเติ้ลเป็นจริง
อืมเพราะว่าตอนที่คุยกับเขาก่อนหน้านี้เขาคุยกันปกติมากอืมเอ่อ
คุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เติ้ลเองเนี่ยคือบอกว่าเติ้ลเองเนี่ยเป็นเอ่อไม่ใช่
อะไรวะ panic เป็น panic คือ panic จะเป็นคนที่กลัวตาย
ถูกไหม จะเป็นกลัวตายจะตัวตัวสั่นใจมือ อาจจะมีอาการกลัว
แต่ถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงคือจะมีความแบบดิ่ง
อยากจะแบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่หมอนะ
แต่เท่าที่ผมรับรู้มาหรือคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคือคือมันจะต่างกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าก็เลยสับสนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่เป็นไรคือภัยศาลเขาก็เลยขอโทษว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
ก็บอกเขาผิดเองเขาที่มาเนี่ยคือคือเขาเป็นคนขอมาเองว่าเขาอยากจะมาขอโทษ
แล้วอยากจะมาตามง้อขอคืนดีพี่ก็พูดในรายการบอกว่า
คนพี่ก็บอกเติ้ลบอกเติ้ลรู้ไหมคนที่ เหนื่อยที่สุดเนี่ยไม่ใช่เติ้ลไม่ใช่ใครนะไม่ใช่คนที่เป็นคือคนที่ต้องดูแลคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะไปหาคุณหมอซะ
เออแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกลับมารักกันให้มันแบบให้มันมีชีวิตชีวาสดชื่นมากกว่าที่เป็นอยู่
ทุกอย่างมารักษากันได้มันมันเป็นเรื่องของสารเคมีที่หลั่งในสมองอาจจะแบบมันผิดเพี้ยนไปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้
นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายไพศาลก็เลยนับหน้าเสือว่าเดี๋ยวเขาจะมีคนพาเติ้ลเนี่ยไปรักษาเอง
นะจะมีคนจัดการในทุกอย่างแล้วก็จะเป็นประธานในการจัดงานบวชให้เติ้ลเพราะเติ้ลเขาอยากจะบวช นี่คือจบ
ก็ไม่ไม่ไม่มีใครรู้ฉันก็ ไม่รู้ ผมไม่รู้ เลย

ถามคนสนิทคุณรู้ไหมเขาเป็นโรคซึมเศร้า
ผมถามหน่อยอะ อ่า ไม่รู้ค่ะ
รถเมย์เคยทำงานกับพี่เติ้ลน่าจะเป็นสิบปีแล้วค่ะ

คนสนิทอย่างคุณยังไม่รู้เลย

บางคนบอกไม่ควรทำไมไม่เอาหมอมาด้วย

แม่งเอ้ยกูสุดแล้วกูกูมีความรู้กู
ดีกูเจ๋งกูแบบแบบนี้ไม่ถูกนะอะไรอย่างนี้มัน

ไม่มีใครรู้ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับคุณในรายการ
แต่บางคนก็บอกเขารู้มาก่อนว่าเติ้ลไม่สบาย
ผมก็รู้ว่าเติ้ลไม่สบายผมเคยอะรถเมเติ้ลเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเหมือนเป็นอะไรสักอย่างที่แบบ
ที่เขาแบบเลือดออกในกระเพาะอะไรสักอย่าง

ยาบาลอันเนี้ย ที่เขากินเหล้าเยอะเพราะเขาเครียดอันนี้ที่เขาพูดอะ
แต่โรคซึมเศร้าไม่มีใครรู้ เขาเพิ่งมา พูด เนี่ยวันนี้ ใช่ รู้เท่า นี้
หรือเขาอาจจะพูดที่อื่นแต่ผมไม่รู้อันนี้ผมบอกผมไม่รู้
แต่พอเขาพูดว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าผมก็พยายามแบบ
คือซอฟต์ทันทีอะเป็นแบบซอฟต์ทันทีคือแบบเออ
พยายามแบบคุยทุกอย่างให้มันอยู่ในมุมมองของ
ของการที่เราคุยกับคนที่มันแบบไม่สบายจริงอะไรอย่างนี้
นั่นน่ะคือบางทีก็แบบมาบ่นนู่นบ่นอะไร
คือโอเคผมก็อะไรผมขอโทษได้ผมขอโทษนะ
แต่อันไหนที่ผมรู้สึกผมอึดอัดผมก็บอกนะผมอึดอัด
หรือทนายภัยศาลที่เขาพูดไปอันนี้ผมเข้าใจว่าโอเค
เขาอาจจะรุนแรงเกินไปเพราะผมเองก็บอกเขาแล้วว่า
ใจเย็นคืออันนี้เราคุยกับคนที่เขาบอกเขาป่วยอยู่
คุณก็ต้องใจเย็นแต่สุดท้ายเขาก็ออกมาขอโทษ
อะไรอย่างเงี้ยอืมคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยอะ
แต่เจตนาบอกเลยนะเจตนาผมเจตนาทนายภัยศาล
เรามีแต่อยากจะให้เขาไปรักษา เออถ้าเขาเป็นจริงๆอะเรายินดี อืม
ผมก็บอกผมจะมีคนพาไปเองไหมผมจะจัดการให้ทั้งหมดผมจะเป็นผู้ปกครองให้เองจะทำให้หมด อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ผมก็ดูเหมือนเขาแบบ เหมือนเขา feel feel เขาแบบไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายหลังจากจบรายการมา ผมก็เขาก็มากอดผมนะเออก็กอดกันเขาก็แบบโอเคแบบขอบคุณนะพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออช่วยให้ผมได้มาคุยกับนิว อืม
อย่างเงี้ยไม่งั้นผมคงไม่ได้มาผมแบบผมเครียดมากเลยผมอยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมเนี่ยคือนี่คือเบื้องหลังทั้งหมดที่เล่าให้ฟัง อืม ก็แสดงว่าก็คือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้วเหรอคะแต่ทำไมข่าวก่อนหน้านี้เขาก็ยังยังหวานยัง สวีทกันอยู่เลยเขา เขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกัน เลย เขาก็เป็นแฟนกันเขาอยู่ด้วยกันจน แต่เขา เออเติ้ลไปเข้า แต่หมายว่า หลังจากมี ปัญหาที่ว่ามีการใช้กำลังเนี่ยคือเติ้ ลน่ะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เติ้ลไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วออกมา พอไปอยู่ที่ชัยภูมิวันแรกเอาเท้าเหยียบหน้าเขา เอาเท้าเหยียบหน้านิว อืม ค่ะ อืม

เพราะตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อวานเรายังคิดกันอยู่เลยว่า
มันเขาสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าวะปรากฏมันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงจริง
ก็เลยก็เลยเอ่อเล่าให้ฟัง นะฮะสำหรับบางคนอาจจะอาจจะไม่ได้ดูแล้วพอไปไปดูแบบใน
ทวิตเตอร์หรือใน Facebook หรืออะไรเงี้ยที่เขาแบบมีการแบบ
ตัดสั้นมาหรืออาจจะแบบเออเขาพูดกันปุ๊บกูขอพูดด้วย
อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพูดแบบนี้แล้วกูได้รีทวิต
เออกูกูรีกูเอาด้วยกูแสดงความแบบเหนือหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เนอะคือบางทีแบบ คือต้องดูบริบทด้วยนะเรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงไม่งั้นมันลำบากอะ อืม เนาะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่ม